อยู่ที่บ้านก็กลัวขโมยเอาเวลาไปพักที่รีสอร์ท
พักที่โรงแรมก็กลัวคนร้ายจะเข้ามาอีก
เหตุการณ์นี้เคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้ว
ผู้หญิงเขาจะไปงานแต่งงานแล้วก็ไปพักที่รีสอร์ท
ลืมตามาเจอผู้ชายนั่งอยู่ปลายเตียงเป็นคนนะคะ
แล้วมีการถามชื่อผู้ชายเขาบอกชื่อปอน
หลังจากนั้นก็มีการทำร้ายแล้วก็เอาทรัพย์สินไป

ผู้เสียหายคือนางสาวรินรดาภูมิรันอายุ ยี่สิบหก ปี
คือหลังจากที่เธอโพสต์เรื่องนี้เธอก็บอกนะ
ว่าไปพักที่รีสอร์ทที่บัวใหญ่โคราช
กลางดึกวันที่สี่สิงหาคม
แล้วโดนคนร้ายเป็นผู้ชายเข้ามาในห้อง
ชิงเอาทรัพย์สินเป็นเงินสดหนึ่งพันบาท
แล้วก็รองเท้าแตะหนึ่งคู่หลบหนีไป

เพราะว่าเมื่อวานค่ะพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์
ธรรมมิ่งมงคล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่จับได้แล้ว
เจ้าคนร้ายที่บอกว่าชื่อปอนนั่งอยู่ปลายเตียง
เป็นเยาวชนอายุแค่สิบเจ็ดนะคะ

แล้วเยาวชนคนนี้เขาก็บอกว่า
ผมเข้าไปในห้องพักผู้เสียหายจริง
เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาทรัพย์สินของผู้เสียหาย

ว่าเยาวชนชายที่ก่อเหตุเขามีอาการผิดปกติทางประสาท
ทีนี้พอรู้ว่ามีอาการผิดปกติทางประสาท

จะต้องให้สหวิชาชีพไปร่วมสอบปากคำเยาวชนคนนี้

จากการสอบปากคำนะครับก็มีการเปิดเผยถึงพฤติกรรมของนายปอนเนี่ย
คือนายปอนจะมาตระเวนมาในรีสอร์ทแห่งนี้
แล้วก็แอบเปิดหน้าต่างของแต่ละห้องแต่ละหลังในช่วงกลางคืน

แล้วก็เผอิญมาเจอบานหน้าต่างของห้องผู้เสียหาย
ที่ไม่ได้ล็อกจากด้านในไว้

จังหวะนั้นผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงคนเดียว

โอ้โหตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนแหละ
แต่พอลืมตาตื่นชัดเจนแล้วรู้ว่าเป็นผี

แล้วก็นายปอนขาพิการด้านขวา

ก่อนที่จะสาวหมัดต่อยไปที่ผู้หญิงแบบไม่ยั้ง
แล้วก็จะเอาหมอนกดหน้าซ้ำ
จากนั้นก็หลบหนีไปนะครับ
นางสาววารุณีศรีพงศ์อายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นป้าของในปอนเยาวชนที่ก่อเหตุเนี่ยยืนยันบอกว่า
หลานชายป่วยพิการทางสมองนะคะ
หรือเรียกว่าเป็นออทิสติกระดับสาม

เพราะว่าทุกคนในบ้านต่างก็ต้องออกไปทำมาหากินกัน
เลยไม่สามารถดูแลเหมือนเด็กทั่วไปนะคะ
วีรกรรมของปอนที่เคยก่อเหตุกันมาแล้ว
ก็มักจะคือไปขโมยเล็กขโมยน้อยเป็นประจำ

ไม่รู้จะทำยังไงนะคะฟังเสียงป้าของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ เดินเหินแบบ คือว่าไม่มีฝ่าเท้าข้างหนึ่งอะเป็นตีนปุกอะ พัฒนาการช้าค่ะ แล้วสมองก็
ภทสาม ออสติกโดนตามใจแล้วก็มันมักเล็กขโมยหน่อยมันเคยไปแบบมันมันมันเห็นเขาขโมยเนี่ยมันก็ขโมย ขโมยไปไปเรื่อยไปทั่วอะไรเงี้ยฮะ จ้ะเอาไปเรื่อยแบบนี้ก็งัดเนี่ยบ้านพี่น้องเด็กก็ปีนขึ้นไปหาลูกสาวเขายังก็มันยังก็คนเต็มกับบเต็มน่ะ แต่มันก็กำพร้าพ่อแม่เขาก็บอกเขาทิ้งไปจะหน่อยคุณ ทีนี้ก็ไปเสียค่าปรับเรื่อยนะ
ทีนี้เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องแยกเป็นสองส่วน

ส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้เสียหาย

ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทเขาก็บอกนะ
บอกว่าเจ้าของรีสอร์ทเองเนี่ยไม่ได้บ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบเพราะ
มีการไปโพสต์ไงแต่เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน
ทีเนี่ยทางผู้ดูแลทางรีสอร์ทเขาบอกว่า

ที่เป็นค่าเช่าห้องในคืนที่เกิดเหตุ

ทีนี้ทางรีสอร์ทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินหนึ่งหมื่นละกัน
ถือว่าเป็นค่าทำขวัญเป็นค่ารักษาพยาบาล

แล้วก็บอกกับทางรีสอร์ทบอกว่าต้องการสองแสน
แต่ทางรีสอร์ทเขาบอกว่าคือมันเยอะไป
มันไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลตามความเป็นจริงนะ
ใช่อารีสอร์ทพอเขาบอกมาแบบนี้แล้ว

คุณรินรดาบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะ
จะไปที่โคราชจะไปชี้ตัวเยาวชนคนนี้
ส่วนกรณีที่บอกเจ้าของรีสอร์ทบอกว่า
เรียกร้องค่าเสียหายสองแสนมันแพงไป

จริงจำนวนเงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะ
แต่อยากให้รีสอร์ทแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้
แล้วดูสิสภาพบาดเจ็บของดิฉันเนี่ย
คือมันอาจจะไม่ได้มากนักก็จริง
แต่บาดเจ็บทางใจมันย่ำแย่นะ
เพราะว่าตอนนี้กลัวไม่กล้าอยู่ลำพัง
ไม่กล้าอยู่คนเดียวเลยนะคะ